ไปดูกันที่จังหวัดขอนแก่นบ้างนะคะ ก็มีการจัดพิธีลงนามถวายความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศที่ศาลากลางจังหวัดค่ะ
มีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะคะ
เราติดตามบรรยากาศทั้งหมดได้จากคุณยุธยาตุ้มมี ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ประชาชนทุกภาคส่วนในจังหวัดขอนแก่นได้พร้อมใจกันร่วมลงนามถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ท่ามกลางความโศกเศร้าโดยมีนักจิตแพทย์คอยให้คำปรึกษาด้วยครับ
นายชัยธวัฒน์เนียมสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธาน
นำส่วนราชการภาคเอกชนและภาคประชาชนในจังหวัดขอนแก่น ลงนามถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ที่ห้องประชุมแก่นเมืองศาลากลางจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งมีการบันทึกเทปโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
ส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นทำการบันทึกเทปด้วย
โดยมีประชาชนจากทุกศาสนาเข้าร่วมนับพันคน
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมีได้
และจะน้อมนำแนวพระราชดำริไปใช้ในการดำเนินชีวิต
ชาวขอนแก่นเฮา ได้ทราบซึ่ง
ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ชาวไทยของเฮา ท่านทรงเหน็ดเหนื่อยมาตลอด
แล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของท่านอย่างมากเป็นล้นพ้นอันที่หาวิสุทธิ์ไม่ได้
แล้วก็เฮาเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ อันที่หาที่เปรียบบ่ได้อีกแล้ว
ที่ในการสูญเสียไปเทื่อนี้เฮาสิเป็นลูกที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ ซื่อสัตย์
ขยันหมั่นเพียรอดออม สินำเอาแนวพระราชดำริของท่าน
มาเป็นการปฏิบัติในการดำรงชีวิตสืบต่อไปครับผม
โดยเฉพาะร้อยตำรวจโทหญิงชวีวันสุทธิวันชาวอำเภอเมืองขอนแก่น
ที่เคยรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศหลายครั้ง
เนื่องจากเป็นอดีตข้าราชการตำรวจสังกัดตำรวจภูธรภาคสี่
ได้เห็นพระราชกรณียกิจนานับประการ เห็นพระองค์ทรงตรากตรำ
เพื่อประสบกรณิกรตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราช
ตัวเองและลูกสาวจึงรู้สึกเสียใจที่สุดในชีวิต
ค่ะรู้สึก สลดใจแล้วก็รู้สึกอะไรท่านมากเลย
ขอให้ท่านสุขสู่สวงสวรรค์แล้วก็ เป็น ร่มโพ
ร่มไทรของ ปวงชนชาวไทยตลอดไป ชั่วกาลนาน
เพื่อมาน้อม ถวายอะไรท่านค่ะ ท่านสถิตอยู่ในดวงใจของเราตลอดไปค่ะ
จะเป็นคนดี ตามรอยท่าน ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้ด้านหน้าห้องประชุมแก่นเมืองยังมีนักจิตแพทย์จากโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์
มาตั้งโต๊ะคอยให้บริการให้คำปรึกษาแก่ประชาชน
เป้าหมายคือดูแลเยียวยาประชาชนทางด้านจิตใจ
หลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ส่วนใหญ่ที่พบจะมีภาวะเศร้าโศกร่วม
แต่ยังไม่ถึงขั้นซึมเศร้าจนน่าเป็นห่วง

ก็พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็จะมีความเครียด
มีความโศกเศร้าอยู่แต่ก็ไม่รุนแรงค่ะ
สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างเป็นปกติ
เพียงแต่ว่าในช่วงนี้ก็อาจจะมีความรู้สึกเมื่อได้ดูข่าวสารนะคะแล้วก็
ติดตามจากโซเชียลต่างๆ อาจจะ ลดการเข้าโซเชียลเหล่านี้ให้น้อยลงเพื่อที่จะไม่ให้มีผลกระทบ
นอกจากนี้ยังมีหน่วยจิตแพทย์ที่ตั้งรับทุกโรงพยาบาล
และจะมีตัวแทนจากโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์
ออกไปตามชุมชนที่จัดกิจกรรมต่างๆ
เพื่อให้คำปรึกษาโดยเฉพาะประชาชน
ที่มีความเสียใจมากเป็นพิเศษให้สามารถต่อสู้ไปได้
โดยยึดหลักการดำเนินชีวิตจากคำสอนของพ่อหลวง

เพื่อเป็นการทำความดีถวายพระองค์ท่านด้วยครับ

ก็สามารถเดินทางมาลงนามถวายบังคมพระบาทสมเด็จ

ได้บริเวณห้องโถงของศาลากลางจังหวัดขอนแก่น
วันนี้จนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ
ส่วนในวันพรุ่งนี้ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น
จะเปิดให้ประชาชนมาร่วมลงนามได้
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดขอนแก่นครับ